เอามาดูสุดยอดคุณญาติเมืองอ่างทอง
ถวายหมูเกาหลีเลี้ยงเพลพระในงานทำบุญ หนึ่งร้อย วันผู้ล่วงลับ
เจ้าภาพบอกว่าเป็นเมนูสุดโปรดของคุณยาย
หวังจะได้บุญกุศลที่จะส่งถึงด้วย
ดูบรรยากาศของงานเพลงานถวายพระครั้งนี้กันหน่อยนะฮะ
นี่แหละฮะหมูกระทะน้ำซุปเดือดปุดๆรอพระสวดเสร็จก็พร้อมเสิร์ฟถึงโต๊ะ
ก็เป็นภาพกระทะเดือดขณะที่มีเสียง
ปกติแล้วนะคะเราไปกินหมูกระทะเนี่ยก็จะได้ยินมีเพลงมีดนตรี
ไปกินตามร้านแต่คราวนี้มีพระสวดนะฮะ
งานนี้คุณญาติเจ้าภาพจัดเต็มนะครับ
เพราะเป็นงานทำบุญอุทิศส่วนกุศลครบร้อยวันให้กับคุณยายชดแสงโพทองวัย แปดสิบสี่ ปี
ที่สาราการประเรียนวัดโลสุธาวาสตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
อาหารข้าวหวานถวายเพลเจ้าภาพไม่ต้องคิดสารพัดเมนูให้ปวดสมองเลย
เขาบอกว่าแค่ถวายหมูเกาหลีเมนูสุดโปรด
คุณยายชดเมนูเดียวก็เพอร์เฟคแล้ว

ตั้งแต่สร้างวัดมาก็ไม่เคยมีเจ้าภาพรายไหน
ทำแบบนี้มาก่อนพระท่านก็คงบอกว่า
ก็ไม่มีญาติโยมเคยมาถวายหมูกระทะแบบนี้นะฮะ
ก็ได้ทานหมูกระทะก็ไปอีกแบบนึงบรรยากาศหนึ่งนะฮะ

ซีฟู้ดย่างบนเตากันเอาเองนะท่านฮะ
ดูน้องเนนนะคะ แอบยิ้มแอบ น้องเนนได้
หมูย่างร้อนแบบนี้นะฮะ
ก็เจ้าภาพบอกว่าก็ขอให้พระสุขใจ

ที่เรานำหมูกระทะมาเลี้ยงที่วัดโลกสุทธาวาสนะคะ จังหวัดอ่าง
พระที่นี่แห่งนี้แล้วก็ จะได้แบบอยากให้ผลบุญเนี้ยค่ะให้ยายได้รับก็เหมือนยายได้กิน

ก็นอกจากพระท่านจะได้ฉันหมูเกาหลีปิ้งย่างร้อนแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ
เมนูโปรดของคุณยายชดเนี่ยนะฮะทั้งพระทั้งเนรอย่าเพิ่งลุกไปไหนค่ะท่าน

ตบท้ายเจ้าภาพเขาเสิร์ฟตบท้าย
ด้วยอาหารหวานของชอบของคุณยายอีกสองอย่าง

มีน้ำตาลทรายแดงราดเห็นภาพไปแล้วเมื่อกี้น่าทาน น่าทาน
ช่วงร้อนแบบนี้แล้วก็ยังมีชิฟฟ่อนด้วย
ระหว่างฉันก็ชมนางรำหน้างานทำบุญไปพลางๆด้วยนะครับ

ถึงได้เรียกว่าสุดยอดคุณญาติไงนะฮะ

เป็นไปอย่างชื่นมื้นมีความสุขหนังท้องตึงไปตามกัน
ก็หวังในปรโลกว่าคุณยายชดก็จะอิ่มเช่นกัน

ครั้งหน้ามีบุญอีกไหม จะไปทานเหรอ ฮะ มีไหม ไป ด้วย